คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนนึงค่ะเขาโพสต์ภาพเอาไว้ว่าเขาถูกอดีตสามี
ทำร้ายร่างกายแล้วก็โอ้โหโหดมากนะคะ
เธอบอกว่าเธอโดนจับหัวโขกผนังกี่ครั้งจำไม่ได้
สลบไปเลยคิดดูว่าหนักขนาดไหนนะคะ
เธอมีลูกสาวอายุสิบห้าปีเป็นลูกติดนะลูกสาวเข้ามาช่วย
ฝ่ายอดีตสามีก็ทำร้ายร่างกายลูกสาวเธอด้วย
เด็กก็ยังไม่เว้นทำร้ายร่างกายเสร็จพาลูกสาวคนเล็กของเธอค่ะ
น้องน้ำชาอายุสามขวบอุ้มเด็กออกไปด้วย
บอกเรื่องแรกที่เธอจะต้องตามเลยก็คือแน่นอนต้องแจ้งความเอาผิด
ถูกทำร้ายร่างกายแต่สำคัญมากเลยก็คือลูกสาวคนเล็กสามขวบ
ยังอยู่กับฝ่ายชาย แสดงว่าลูกสาวคนเล็กนี่คือเป็นลูกของทั้งคู่
เอาไปไหนก็ไม่รู้เธอบอกเอาไปไหนไม่รู้ตอนนี้เธอกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของโพสต์ค่ะ
นางสาวพีรยา วรชรานนท์นะคะอายุสามสิบห้า
เธอบอกว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้าไอ้ที่ซึมเศร้าเนี่ยนะ
ก็เพราะถูกอดีตสามีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสทำร้ายร่างกายมานานเป็นสิบปี
เป็นสิบปีค่ะเธอทน ส่วนใหญ่เป็นปัญหาเรื่องการผ่อนบ้านผ่อนรถที่ติดค้างอยู่
ลูกก็ต้องช่วยกันดูแล อดีตสามีไม่เคยช่วยเหลือไม่เคยดูแลเธอเลย
เคยถูกให้ออกจากงานตั้งหลายครั้งเพราะอดีตสามีติดเกม
เขาไล่ออกอะไม่ให้ทำงานอะทีนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเธอรับผิดชอบหมดเลยนะคะ
ผ่อนรถผ่อนบ้านค่าน้ำค่าไฟเธอดูแลหมดทุกอย่าง
เมื่อสิบสามธันวาคมค่ะเธอโพสต์บอกว่า จะจำนำโทรศัพท์มือถือ
ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟไฟจะถูกตัดนี่โพสต์นี้นะคะ ครับ
พอเธอโพสต์ไปมีคนช่วยค่ะก็บริจาคช่วยให้เธอจ่ายค่าไฟ
ปรากฏว่าอดีตสามีกลับมาบ้านตอนเย็นก็มาด่าเธอ
เธอก็เลยพูดไปในธรรมนองที่ว่าเธอดิ้นรนหาเงินนะ
แต่ฝ่ายชายเนี่ยทำอะไรบ้างทำไมคนเป็นพ่อไม่ทำอะไรเลย
พูดประโยคประมาณนี้นะเธอบอก พอฝ่ายชายได้ยินเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ของขึ้นจับหัวเธอโขกโขกกับรถกระบะไปสามครั้ง
โยนเธอเข้าบ้านอีกนะ ต่อยเธอตีเธอที่หน้าเห็นที่หน้าเธอไหมคะ
ครับ ยังเห็นร่องรอยอยู่เลยอะ แล้วเอาราวตากผ้ามาตี
เอาที่โกยขยะมาตีจับหัวโขกผนังต่อเธอบอกว่าจับหัวเธอโขกผนังอะ
กี่ครั้งจำไม่ได้คือนับครั้งไม่ถ้วนจนเธอสลบ ลูกสาวเป็นลูกติดของเธอนะคะ
อายุสิบห้าเข้ามาช่วย ลูกสาวถูกต่อยนะคะ
เด็กผู้หญิงอายุสิบห้าถูกต่อยนะคะแล้วอดีตสามีเอาลูกสาวอายุสามขวบไปอะค่ะ
ชื่อน้องน้ำชาเธอก็เลยบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเธอหน่อย
นักข่าวของเราก็ถามเหมือนกันนะว่าแล้วทำไมพี่ถึงทนน่ะอืม
นมาทำไมเป็นสิบปีแบบนี้อะเธอบอกว่าที่เธอทนก็เพราะว่า
ฝ่ายชายขู่ครับว่าจะฟ้องจะฟ้องว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้าอืม
ดูแลลูกไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะเอาลูกไปดูแลเอง
ถ้าเธอไปฟ้องเรื่องของทำร้ายร่างกายฝ่ายชายขู่ว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับ
ว่าเธอไม่มีวุฒิภาวะในการดูแลลูก ใช่ ถ้าเลิกกัน
เขาจะเอาลูกไปเป็นลูกคนเล็กที่เกิดด้วยกัน เธอเลยบอกว่าเธอต้องทนมาสิบกว่าปี
ต้องทนแบบนี้ค่ะ อืม
ทนมาอยู่กับเขามาเนี่ยนะเพราะว่าเหมือนช่วงแรกเราเป็นเพื่อนกัน
ที่ช่วยเหลือกันมามันมีบุญคุณความรู้สึกที่ติดค้างกันอยู่
ลำบากก็เคยลำบากด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกติดค้าง
แต่วันนี้หมดแล้ว แล้วใช้คุณหมดแล้วทั้งเงินทั้ง ความรู้สึก
แล้วก็เราอยากจะบอกว่าสำคัญนะสิ่งที่เขาคิด
มันมันตักกะที่ป่วยมากว่าการตีผู้หญิงหรือการตีเด็ก
ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เป็นเรื่องปกติ ตะกะเนี้ย
มันคือความคิดของคนที่นัทว่าเขาป่วยกว่านัทอะ อืมเธอก็โดนทำร้าย
เด็กก็โดนทำร้าย เราไปคุยกับเด็กนะคะลูกสาวของเธอค่ะ
อายุสิบห้าที่เข้าไปช่วยแม่แล้วก็ถูกต่อยอะค่ะน้องบอกว่าก็
พยายามเข้าไปช่วยไม่ให้พ่อกับแม่ตีกัน
แต่พ่อกลับพูดกับเธอว่าอยากโดนอีกใช่ไหม
แล้วก็ชกหน้าเธอเลยนะคะโอ้โหเด็กผู้หญิงอายุสิบห้า
ครับ เธอก็เลยถามกลับไปว่าตีผู้หญิงกับเด็กได้ยังไง
พ่อตอบว่าไม่เกี่ยวกับเพศเธอบอกโอ้โหกลัวตัวสั่นเลยนะคะ
ก็พยายามจะช่วยแม่ที่ผ่านมาพ่อแกล้งแม่มาตลอดค่ะ
ไม่ยอมช่วยค่าใช้จ่ายอะไรเลยในบ้านเคยไปตีแม่ในโรงพยาบาล
แม่กรีดร้องแล้วก็ทีนี้พ่อก็หาว่าแม่เป็นบ้า
อืมเพราะว่าแม่กรีดร้องในโรงพยาบาลแล้วก็จะให้โรงพยาบาลศรีธัญญา
จับตัวแม่ไปหาว่าแม่เป็นบ้าลูกสาววัยสิบห้าคนนี้ยืนยันนะคะ
ว่าแม่ไม่ได้เป็นบ้าแต่แม่เป็นโรคซึมเศร้า
แล้วที่แม่เป็นโรคซึมเศร้าก็เพราะพ่อนี่แหละ
ทุบตีแล้วก็จนแม่ เหมือนเดินมาชนกำแพงค่ะ
ทุบตีจนแบบลื่นมาชนกำแพงเขาก็ยังทุบต่อ
หนูก็บอกให้เขาหยุดเขาก็ไม่หยุดหนูเอาตัวไปแทรกตรงกลางค่ะ
แล้วก็คราวนี้หนูก็เลยโดนไปด้วยโดนไปหลายทีเลยค่ะ
อย่างเหตุที่ไปตีกันในโรงพยาบาลเห็นบอกว่าพยายามที่จะแบบให้เขาเข้าโรง

แล้วก็จับแยกกับน้องสาวนี่คือยังไง
ก็เห็นแม่แบบร้องร้องไห้ค่ะก็กรีดร้องอะค่ะ
คือณจุดนั้นหนูรู้แล้วคุณพ่อตีคุณแม่แน่เพราะทุกครั้งที่คุณพ่อตีคุณแม่
คุณแม่จะมีอาการแบบนี้ด้วยความที่คุณแม่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นไฮเปอร์นะคะ
แล้วก็ คุณพ่อก็ให้โทรหาพยาบาลนะคะ ให้มามัดมัดแขนมัดเท้า
แล้วหนูก็พยายามบอกพยาบาลแล้วนะคะว่าคุณแม่โดนพ่อตีมาแม่ก็กรีดทั้งทั้งร้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกพยายามตะโกนบอกว่ากูไม่ได้บ้านะคือโดนตีมาแต่ก็ไม่มีใครฟังไม่มีใครเชื่อ
เชื่อแต่คุณพ่อค่ะก็คุณพ่อก็เรียก โรงพยาบาลศรีธัญญาค่ะแล้วก็มารับตัวคุณแม่ไป
คุณแม่อยากจะออกมาจากเขานานแล้วแต่ว่าเขาชอบใช้ มาบอกว่า ไม่ให้ลูกนะ
ถ้าคุณเอาลูกไปประมาณว่าผมจะบอกว่าคุณไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้เพราะคุณเป็นบ้า
คุณเคยอยู่ศรีธัญญาคุณเคยมีประวัติมาก่อนแต่จริงหนูอยากจะบอกว่า คุณแม่ไม่ได้บ้านะคะ
ที่คุณแม่เป็นอย่างนั้นเพราะเขาตีคุณแม่ค่ะ อืมคำว่าพ่อที่น้องหมายถึงที่เล่าให้กับคุณ
สุชาดาผู้สื่อข่าวเราฟังก็คือพ่อเลี้ยง แต่ว่า น้องเขาอายุสิบห้าใช่ไหมซึ่งแม่เขาอยู่กับพ่อเลี้ยงคนนี้มาสิบปี ใช่ค่ะคนที่ก่อเหตุนี่แหละ
ก็แสดงว่าอยู่กันตั้งแต่ห้าขวบสำหรับน้องคนนี้ครับ ทีนี้ค่ะเธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแจ้งความ
แจ้งความอดีตสามีที่ทำร้ายร่างกายเธอนะครับและเธอก็บอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเธอหน่อย
สำคัญที่สุดเลยตอนนี้ก็คือลูกสาวของเธอ น้องน้ำชาอายุสามขวบที่เป็นลูกของเธอกับคนก่อเหตุนี่แหละ
คือตัวฝ่ายชายก็เอาลูกไปไง คือเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็มักจะพูดว่า ครับ
คุณอย่าทนคุณเป็นผู้หญิงคุณอย่าทนแต่เธอบอกว่ามันมีเงื่อนไขหลายอย่างอะ
ฝ่ายชายก็ข่มขู่ว่าจะไปบอกว่าเธอเป็นบ้าดูลูกไม่ได้จะเอาลูกไป
มันมีเงื่อนไขหลายอย่างทำให้เธอต้องทน
คือถ้าคุณไม่ได้ก่อเหตุแบบนี้มันไม่จริงอะไรยังไงคุณก็ออกมา
แล้วก็ออกมาบอกว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นแต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาเจอ
เนี่ยเขาบอกโอ้โหเขาเจอหนักหนาสาหัสเหลือเกิน